มาดูในแวดวงการเมืองกันหน่อยกับการเปิดตัวพักใหม่ที่ชื่อว่า
พักอนาคตใหม่เป็นทางเลือกใหม่ให้กับคนรุ่นใหม่
บอกว่าไม่เลือกข้างแล้วก็ไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีคนนอกด้วยครับ
พักนี้ก็มีนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตประธาน
เป็นอดีตรองประธานกรรมการบริษัทไทยสมิกกรุ๊ป
พร้อมด้วยนายปิยบุตรแสงกระหนกกุลนะครับ
นักวิชาการด้านกฎหมายรัฐธรรมนูล
และผู้ร่วมก่อตั้งจัดกิจกรรมนัดสื่อกินกาแฟแถลง
เปิดตัวพักที่ชื่อว่าพักอนาคตใหม่ครับ

ฟื้นความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย
โดยจะเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในเวทีการเมืองมากขึ้น
ผูกขาดจากคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
มีประชาชนเป็นเจ้าของพักร่วมกันพร้อมระบุ
จะเดินทางเดินหน้าทางการเมืองด้วยความระมัดระวังและก็รอบครอบ
เพราะว่าในอนาคตพักอนาคตใหม่

แต่ว่าจะเป็นพักหลักในการนำพาประเทศเดินไปข้างหน้า
โดยทุกพักคือคู่แข่งทั้งเพื่อไทยประชาธิปัตย์

เพราะว่าจะต้องแย่งคะแนนเสียงจากประชาชนในทุกเขตการเลือกตั้ง
พร้อมยืนยันจุดยืนและอุดมการของพักไม่เลือกข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มีสี
ขณะเดียวกันยังไม่สามารถบอกได้ว่าบุคคลใดจะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพัก
เพราะว่าจะต้องรอผลโหวตจากสมาชิกก่อน
แต่ก็ยืนยันว่าไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีคนนอก
ภายหลังการแถลงข่าวจัดตั้งนายธนทรพร้อมด้วยผู้ก่อตั้งพักนั้น
เดินทางไปยื่นจดทะเบียนตั้งพักการเมือง
ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะต่อทันทีเลยนะครับ